น้องแต้วโดนว่าแหละว่าเรื่องอะไรอีกแล้ว

เซียไง ไม่แต่ในมาเลเซียบางคนคือไม่กินข้าว

คนรู้สึกว่ากลัวเขาจะไปทางโซนนั้น

แต้วแบบน้องแต้วเขาไม่ได้สะทกสะเทือนหรือรู้สึกอะไรกับการที่ถูกว่าแบบนี้หรอกนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าประเด็นนี้หาว่าน้องคลั่งผอมเนี่ยนะคะ
แต้วบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วเจ้าตัวก็ถูกเข้าใจผิดมาอยู่แล้ว
คือไม่ได้ว่าเพิ่งอู้แต่ผอมจริงนะดูในรูป
ไม่แต่เขาออกกำลังกายเยอะขนาดนี้ดูซิกแพค

ดูจากการแบบออกกำลังกายในแต่ละท่าที่เขาออก

กล้ามท้องจะได้เลเวลนี้คือเขาต้องออกหนักอยู่นะ
แล้วเขาต้องคุมการกินอาหารด้วยนะถึงจะได้อย่างนี้
เนี่ยน้องก็เลยสู้ด้วยการโชว์ภาพนี้เลยนะ

ดูดิอันนี้เนี่ยดูดิดูกล้ามท้องสิคะ

พี่เยอะเขาออกตลอดแล้วเขามียิมที่บ้านขนาดนี้
คุณต้องคิดแล้วว่าแบบเขาก็เป็นคนที่ออกกำลังกายค่อนข้างหนักแหละ
ใช่เขาก็เลยบอกว่าดราม่าที่มาส่งดราม่ามากับเขา
เขาก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญอะไร
ก็คงจะฟิตหุ่นของเขาต่อไป

แต่ว่าไม่มีผลเพราะว่าคือเขามีแต่กำเนิด
แล้วเขาก็เนี่ยคนเวลาคนเราเนี่ยถ้าเกิดเน้นการออกกำลังกาย
เนี่ยเขาก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงแบบนี้
น้องก็ระวังก็คือระวังอาหาร

บางคนแบบพอรู้สึกว่าตัวเองขาดอะไรไปก็จะรู้สึกดาวน์

เขาลงเป็นประจำอยู่แล้วเรื่องของการออกกำลังกาย

อะไรเป็นแรงบันดาลใจเนอะ
กำลังนี้ต้องใช้แรงบันดาลใจพอสมควรนะ

ยวตรวจสุขภาพ พอตรวจสุขภาพแล้วเกิดเจออะไรนิดนึงออกเลยเหรอ เพิ่งมาออก
ที่หกเจ็ดปีตรวจสุขภาพทุกอย่างแล้วมันจะบอกเองว่า
อะไรหมอเขาบอกว่าคุณจะฉีดยาตลอดหรือคุณจะออกกำลังกาย

เริ่มต้นจากอะไรออกกำลังกาย
เริ่มจากว่าเราไม่สบายหรือว่าร่างกายไม่แข็งแรงอะไรแบบนี้

ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวังว่าด้วยออกกำลังกายจะผอมหรืออ้วนนะ
แต่ออกผลตรวจสุขภาพปุ๊บคุณจะต้องเริ่มทำอะไร

แล้วตั้งแต่ออกกำลังกายมารู้สึกดีขึ้น ไหมล่ะ ดี ขึ้นไหม

ต่อยมวยทุกวันเลยไม่รู้ติดอะไรนะ
ติดออกกำลังกายใช่ไหมวิ่งด้วย